คุณผู้ชมครับเรื่องราวของความรักต่างสายพันธุ์
สิงสารสัตว์ต่างมันก็อยู่รวมกันได้อย่างเหลือเชื่อจริง
จะให้ดูครับว่าโอ้โหร่วมรับประทานอาหารกันขนาดนี้

โอ้โห มีตัวอะไรบ้าง
มีกอไก่ มีลอลิงมีหมออาหมา
มีลิงมีไก่มีสุนัข

แล้วดูสิครับนั่งกินของใครของมัน

ใช่ไหมมีน้ำยาไหมเนี่ย คุณถามเขาหรือคุณถามใคร

แต่จะให้ดูเนี่ยนะสามตัวเนี่ย

ดูเป็นคนเอ็นดูบอกว่าสิงสารสัตว์นะ

ทำไมคะคุณค่ะคุณอยากจะกินขนมจีนน้ำยาด้วยเลย
ขนมจีนติดคอเหรอคุณชนะ
น่ารักดีน่ารักดี
อะไรอิจฉาแม้กระทั่งลิงกระทั่งไก่กระทั่งหมาดูสิ แปลกดี
แปลกดี น่ารักค่ะคือมันเป็นคนละสายพันธุ์กันแต่มันอยู่ร่วมกันได้เห็นไหม
มันก็เป็นการบอกอะไรได้บางอย่างนะว่าเราเองเนี่ยเป็นคนเนี่ยนะ
ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องอะไรกันหรอกสัตว์เขายังสามัคคีกันเลยดูสิขนมจีน
เวลาไก่กินขนมจีนไก่ก็จิกจิกจิกใช่ไหมแล้วแล้วลิงก็นั่งมองใช้ช้อนป่ะ
น่ารักกินกันไป สามัคคีชุมนุมค่ะ
ดิอิจฉาสัตว์ เอาวันหลังค่อยไปร่วมวงกันนะคุณชนะนะ